ดูต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยโอ๊ย
เหล้าก็กินยาก็เสพ

แล้วดูสิสภาพศพพ่อนอนอยู่แบบนี้มีรอยเฉือนรอยปาดรอยบาดของคมมีด
ทั้งตัวเลยนะ นี่อยู่กลางไร่อะค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเมื่อคืนนี้เลย
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดอยู่ที่อำเภอวังจันทร์ที่จังหวัดระยองนะคะ
ไร่สับปะรดตรงนี้มีศพของผู้เป็นพ่อคือในเปล่งแก้วมณีอายุห้าสิบห้าปี
แล้วใกล้ใกล้ศพเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเจออาวุธที่น่าจะใช้ในการก่อเหตุ
อาวุธนี่มันยาวค่ะนี่เห็นไหมเป็นเคียวตัดปามตกอยู่เล่มนึงแล้วก็เปื้อนเลือดด้วยค่ะ
ส่วนอาวุธที่พ่อใช้ในการป้องกันตัวเพราะเจ้าหน้าที่เจอตกอยู่เหมือนกันคืออะไรรู้ไหมคุณ

จะไปสู้อะไรกับเคียวตัดปามได้ แล้วคนก่อเหตุลูกชายนายรณชัยอายุ สามสิบ ปี
นี่ไปคุยกับทางผู้เป็นแม่ของคนก่อเหตุแล้วก็เป็นภรรยาของคนตายเนี่ยนะคะ
บอกว่าลูกเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาบ้าประจำเลยเคยแล้วนะลูกอะมันมาขู่
นี่คนนี้คือแม่เสื้อสีแดงเนี่ยนะคะลูกมาขู่ว่าจะฆ่าพ่อฆ่าแม่
แล้วก็ไม่คิดไงว่ารอบนี้สิ่งที่ลูกเคยขู่มาลูกจะทำจริง
แม่บอกด้วยนะบอกว่าก่อนที่ลูกจะมาก่อเหตุลูกก็ทั้งเสพยาอย่างเดียวไม่พอ
กินเหล้าด้วยแล้วก็ไปทะเลาะกับพ่อหลังจากที่ฆ่าพ่อแล้ว
คุณผู้ชมเชื่อไหมลูกเดินมาบอกกับแม่ว่าไงรู้ไหม
ฆ่าพ่อแล้วนะแล้วลูกหนีไปเลยค่ะทีนี้ก็ต้องตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะลูกที่ฆ่าพ่อคนนี้นายรณชัย
เพราะว่าเขากลับไปที่บ้านพักช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยทางด้านภรรยาคนตายเนี่ยก็ไปเดินทางให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพวังจันทร์นะ
อันนี้ให้ปากคำโดยละเอียดเลยนะคุณถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะ
เขาบอกว่าตอนแรกพ่อลูกทะเลาะกันอยู่ที่บ้านสักแป๊บเดียวลูกชายเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ไปปะยาง
แม่ยังไม่เอกใจอะไรเลยว่าลูกจะไปก่อเหตุไม่ดีจะไปฆ่าพ่อ
เพราะว่าทุกทีเวลาลูกออกไปข้างนอกบ้านลูกก็จะไปหาปลา
แต่ทีนี้พอลูกเดินถือมีดเข้ามาเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วยังบอกให้แม่เนี่ยพาไปส่งที่บ้านน้องชายด้วยนะ
คือเหมือนตอนฆ่าพ่อแล้วไม่ได้บอกแม่ทันทีนะคุณนะ
ก็นี่แหละมาบอกตอนหลังว่าฆ่าพ่อแล้ว
แล้วตอนนั้นคนเป็นแม่ยังบอกว่าฉันยังไม่เชื่อเลยใช่ไหมคุณตำรวจ
เพราะก็คิดว่าไอ้ลูกคนนี้มันพูดเล่นที่ผ่านมามันก็เคยขู่แบบนี้มาแล้วไง
ทีนี้ก็เลยบอกว่าให้ลูกชายเนี่ย พากลับเดี๋ยวจะไปกรีดยาง
ลูกชายก็ขี่รถพากลับบ้านแต่พอเข้าหลังบ้านเจอศพพ่อคุณผู้ชม
เออคือพาเข้าหลังบ้านเพราะว่าตอนนั้นศพพ่อตายอยู่ตรงนี้ไง

ตอนแรกเขาก็ทะเลาะกันอยู่ที่บ้านเขาทะเลาะกันอยู่ที่บ้านแล้วครับผม
แล้ว แล้วพอพักนึงลูกชายเขาก็เอาสับปะรดไปที่สนามป่ายางใช่ไหม ครับ

ทีเขาก็เขาสะพายกระเป๋าไปหานกหาปลาไหล่อะจ้ะ

พ่อเสร็จนะฮะก็ขอให้แม่พาไปส่งบ้านของน้องชายเขา
พอไปถึงบ้านน้องชายเขาก็บอกกับน้องชายและแม่เลยบอกผมฆ่าพ่อไปแล้วนะ
ทีนี้แม่กับน้องชายไม่เชื่อนะฮะตัวเขาเองบอกงั้นขี่กลับมาใหม่
กับน้องชายก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีพอมาถึงบ้านเนี่ยเพิ่งจะรู้เพราะเจอศพพ่อ
จังหวะที่พาพ่อพาแม่เข้ามาหลังบ้านไงแต่ศพพ่ออยู่หน้าบ้านใช่ไหม
แม่เดินจากหลังบ้านมาเจอศพพ่อแต่ตอนนั้นลูกชายที่ฆ่าหนีไปแล้วนะคุณผู้ชม
ยังมีการบอกแม่อีกนะว่าอะไรนะมีคนจะตามมาฆ่าแล้วเกี่ยวอะไรกับที่เขาฆ่าพ่อล่ะ
ทีนี้ตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวนายรณชัยในสอบปากคำ
แล้วก็เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ ค่ะ